ที่คุณผู้ชมนั้นมักจะเห็นก่อนหน้านี้จากสื่อต่าง
เป็นภาพพระสงฆ์ออกมาชุมนุมกันที่พุทธมณฑลนะครับ
ในโครงการของการสกัดแผนล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ของประเทศไทย
รวมถึงภาพข่าวที่ปรากฏว่ามีภาพของพระสงฆ์ ล็อกคอของทหาร
รวมไปถึงพยายามดันรถของทหารเนี่ยนะครับ
ภาพเหล่านี้เองทำให้หลายคนนั้นก็ตั้งคำถามกับวงการสงฆ์ปัจจุบันว่า
เกิดอะไรขึ้นจะกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาหรือไม่
ตอนนี้หลายคนบอกว่ากลายเป็นวิกฤตศรัทธาในแวดวงของพระพุทธศาสนาไปแล้วนะคะ
และถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ในอดีตปี สองพันห้าร้อยสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
พบว่าวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

วิกฤตศาสนาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องที่สังคมไทยกำลังจับตามอง
เพราะมีการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มพระสงฆ์
ที่ออกมารวมตัวกันที่พุทธมณฑล
จนเกิดกระทบกระทั่งกับทหารเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
ด้วยเพราะตอนนี้มีมุมมองแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
คือฝ่ายที่สนับสนุนสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
กับอีกฝ่ายที่ออกมาคัดค้านจนกลายมาเป็นการนำมวลชน
ทั้งพระและคารวาสออกมาแสดงพลังหนุนต้าน
กล่าวถึงวิกฤตศรัทธาศาสนาไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก

สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
กับการกล่าวให้ร้ายพระพิมลธรรม
พระหัวก้าวหน้าแห่งวัดมหาธาตุยุวราชลังสลิด
ที่ถูกกล่าวหาว่าเสพเมถุนทำผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงถึงขั้นปาราชิก
ถูกดำเนินคดีทางโลก
ต้องถูกจองจำต่อสู้คดีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ในที่สุด
สารจึงยกฟ้องพ้นมนทินกลับมาของสมณเพศตามเดิม
กรณีของพระพิมลธรรมจึงเป็นกรณีสะท้อนอำนาจอยุติธรรม
ทั้งทางสงฆ์และทางโลกที่มีเรื่องการเมืองการสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
เนี่ยเพราะท่านดำรงชีวิตที่เป็นตัวอย่างกับเรา มีชีวิตที่เรียบง่าย ถือปัจจัยสี่เป็นหลัก นี่พอพระเริ่มไกลเกลี่ยกับปัจจัยสี่ เริ่มสบายขึ้นอะไรขึ้น
ความเป็นอยู่ของท่านก็ใกล้เคียงกับเรามากขึ้นทุกที และตอนหลังเนี่ยเมื่อเราเปิดประเทศ นับถือฝรั่ง
คือพระ พระตะกอนนี่ต้องไปบวชไปเรียนครับ ถึงจะเป็นคนสุข ถึงจะขอเมียเขาได้
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับต้องไปเรียนเมืองนอกกลับมา

เขาเห็นว่าพระเชย พระไม่เรื่อง พระท่านก็เลยรู้สึกด้อยครับ
ท่านจะต้องแข่งกับฆราวาส เมื่อหรือมีรถยนต์ได้มากๆ

ประเด็นอยู่ตรงไหนครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า
เรารับนับถือลัทธิทุนนิยมบริโภคนิ

แต่เผด็จการถ้าเป็นเผด็จการโดยธรรมนั้นสมควรครับ

ที่ผ่านมาพุทธศาสนาถูกย่ำยีต่อเนื่อง
มีข่าวด้านลบในวงการสงฆ์หลายครั้ง
ไล่เรียงตั้งแต่เรื่องอื้อเช้าเมื่อปี สองพัน
กรณีพระนิกรจังหวัดเชียงใหม่
ที่มีความสัมพันธ์กับนางอ่อนประวีนาบุตรขุนทอง
จนถูกดำเนินคดีทั้งทางสารโลกและสารสงฆ์
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เกิดเรื่องสะเทือนวงการผ้าเหลือง
กับกรณีพระยันตะอมะโรภิกขุ
ถูกกล่าวหาเสพเมทุนจนมีบุตรกับศรีกา
สุดท้ายต้องหนีคดีไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา
และในปีเดียวกันยังมีการดำเนินคดีกับเนรนแอร์
หรือนายหานรักษาจิตที่นำศพทารก
มาย่างทำกุมารทองจนกลายเป็นข่าวโด่งดัง
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดเรื่องอื้อฉาวกับพระภาวนาพุทโธ
พระดังจังหวัดนครปฐมที่ล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กหญิงชาวเขาหลายคนที่มาเล่าเรียนในวัด
กลายเป็นคดีที่ถูกสารพิพากษาจำคุกถึงห้าสิบปี
นอกจากนี้ยังมีกรณีความผิดของเนรคำ
ซึ่งที่สุดท้ายต้องหนีไปต่างประเทศเช่นกัน
มาจนถึงในปีนี้กับกรณีของพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ถูกกล่าวหาในหลายเรื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีรับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ที่กำลังมีการชี้มูลในอีกไม่กี่วัน
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับการเกิดความขัดแย้ง
ในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ที่ยังถกเถียงกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขยายมุมมองของปัญญาชนสยามนะครับคุณสศิวรักษ์หรือว่าคุณสุรักษ์ศิวรักษ์
ว่ามองปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์นี้อย่างไร
ถามตรงและตอบแบบตรงไปตรงมา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
วันนี้ถามตรงในวันพระใหญ่นะคะ
จริงแล้วปกติแล้วในวันพระลักษณะแบบนี้
เราก็จะมีกิจกรรมต่างของชาวพุทธนะคะคุณผู้ชม
ที่เป็นข่าวคราวในการรายงานแล้วก็ดูว่าบรรยากาศแต่ละที่เป็นอย่างไร
แต่วันพระใหญ่ในวันนี้กลับมีวิธีการมองในการตามข่าวต่างไปค่ะ

การมารวมตัวกันของพระสงฆ์หลังจากกิจกรรมตามปกติทุกปีเสร็จแล้วนั้น
จะพาด ข้ามไปโดยมีกิจกรรมคล้ายกับสัปดาห์ก่อนหรือเปล่า

ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวหรือยังไม่ได้มีข่าวว่าจะเคลื่อนไหว
ในการหนุนและต้านตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในคราวนี้นะคะ
และในวันพระนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางไทยรัฐทีวีนะคะ
เลือกที่จะคุยกับคารวาสเรื่องสงฆ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อาจจะเชิญอาจารย์มาเป็นแขกแปลกสักหน่อยนะคะ
เชิญคารวาสมาคุยเรื่องสงฆ์ค่ะอาจารย์
จริงอาจารย์สุรักษ์ให้สัมภาษณ์อยู่หลายประเด็นแล้วก็เยอะมาก
เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสังฆราช
อาจารย์เอาหลังจากนี้ต่อไปนะคะ
ภาพที่มันต่อเนื่องคือสัปดาห์ก่อนและสัปดาห์นี้วันนี้ที่เราคุยกัน
อาจจะเกิดขึ้นสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์หรือแค่พรุ่งนี้หรือเปล่าดิฉันไม่ทราบ
แต่การมารวมตัวกันของพระสงฆ์ พูดเรื่องตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่พระทำได้ไม่ได้ผิดวิสัยใช่ไหมคะ
ผิดสมณวิสัยโดยตรงเลยครับ
เพราะตำแหน่งพระสังฆราชนั้นเป็นตำแหน่งที่ทางราชการเขาตั้ง
เป็นเรื่องของบ้านเมือง สงฆ์ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
สงฆ์ไม่เกี่ยว ตอนนี้สงฆ์ชักจะเลอะ
เรียกร้องต้องการสมณศักดิ์ตั้งแต่ขั้น ราชคณะขึ้นมาจนถึงสมเด็จ
ติดสินบนกันเอ่ยอะไรต่ออะไรร้อยแปดพันประการ
ตอนนี้ก็เลยลืมสมณสัญญาไปว่าสังฆราชต้องเป็นคนของฉัน
มันอัตตาทั้งนั้นนะครับ ศาสนาพุทธสอนให้เรื่องปล่อยวาง
ใครจะลงตำแหน่งอะไรเนี่ยมันเป็นยศช้างขุนนางพระ
ไปสนใจทำไมครับ มาบวชเรียนเนี่ยเพื่อเข้าหาพระธรรมวินัย
เพื่อเข้าหาทางหลุดพ้นเพื่อสงบเย็นเพื่อความเรียบร้อย
เพื่อเป็นแบบอย่างกับพุทธบริษัทและ ศาสนิกเหล่าอื่น
เขาจะได้ดูว่าเป็นแบบอย่างไม่ใช่ดูถูกดูแคลนเรา
เป็นการแสดงอัตตาอย่างน่า สงสารน่าวิตกแท้ทีเดียว
อาจารย์แต่ว่าในอีกแบบนึงนะคะที่ได้ยินมาในอีกฝากหนึ่ง
เขาก็มองว่าเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
แม้กระทั่งการจัดการบริหารของฝ่ายสงฆ์เองเนี่ย

ทำไมโลกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของสงฆ์อะคะ

เราต้องแยกต้องแยกให้ชัดนะครับ
สำหรับพระนั้นที่สำคัญที่สุดคือพระธรรมวินัย

และกฎหมายสงฆ์ฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ออกโดยเผด็จการสฤษดิ์ธนรัตน์

กฎหมายสงฆ์ก่อนหน้านี้ สองสี่แปดสี่ เป็นไปในระบบประชาธิปไตย

เป็นไปในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช
พระเจ้าแผ่นดินท่านปกครองสงฆ์โดยตรง
สงฆ์เนี่ย ฟังพระเจ้าแผ่นดินครับ
และพระจำเนียรก็อุปถัมภ์บำรุงสงฆ์

พระเจ้าแผ่นดินก็ให้ สิทธิพิเศษกับคณะธรรมยุทธ์
เป็นเหตุให้คณะมหานิกายรู้สึกอึดอัด

เกิดคณะปฏิสังขรณ์ขึ้น

จนกระทั่งรัฐบาลเวลานั้นเปลี่ยนกฎหมาย
ให้การปกครองคณะสงฆ์เป็นไปเหมือน

เขายกไว้ให้เป็นพระสังฆบิดรเหมือนพระมหากษัตริย์
มีสังฆนายกปกครองอย่างนั้นรัฐมนตรี
มีสังฆมนตรี มีสังฆสภา

ชนสฤษดิ์เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตย
ไม่เอา เอาเผด็จการ
ก็ให้พระเป็นแบบเผด็จการ

และปล่อยพระ มหาเถรสมาคมนั้น

มองเรื่องสมณศักดิ์มองเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์

ที่วัดปากน้ำนั้นมีพระราชคณะกี่รูป
บางจังหวัดไม่มีพระราชคณะแม้แต่รูปเดียวครับ

เขาอุดหนุนในในเครื่องปัจจัยสี่
แล้วมาทำที่เขารำคาญนะครับ

แล้วก็จะเผารูปผมอะไรเนี่ยผมไม่ว่าหรอก
แต่ว่าอย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียดเกินเลยไป
อาจารย์คะอาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้อยู่หลายครั้ง

คือล้มไปเลยกฎหมายสงฆ์ฉบับนี้เนี่ยนะคะ
คือแต่ตราบใดที่ยังไม่ล้ม

อันนี้เป็นเรื่องของโลกที่เขียนกฎหมายขึ้นมา

แต่ว่านายกจะฉีกวันไหนไม่ทราบนะคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
เผด็จการนั้นน่ะ

ไม่เป็นสิ่งซึ่งควรจะสรรเสริญ

เขาสามารถใช้ความเป็นเผด็จการโดยธรรม

เผด็จการโดยธรรมสรรเสริญได้

ฉีกกฎหมายฉบับนี้ สองพันห้าร้อยห้า

ถ้าร่างไม่ทันจะเอาสองสี่แปดสี่มาใช้ก่อนก็ได้
หรือมิฉะนั้นใช้บทเฉพาะกาลก็ได้
ว่าความวุ่นวายต่างๆของสงฆ์

มิฉะนั้นก็จะมีเดินขบวนอีกครับ

เพราะที่เราชมเผด็จการนี้

แต่เราชมเพราะเขาระงับการเดินขบวนได้
เสื้อเหลืองไม่มีเสื้อแดงไม่มี

เกรงว่าคณะพระธรรมกายจะเข้ามายึดอำนาจ

ชัดเจนเลยครับเงินคณะคณะพระธรรมกายเอามาใช้

แต่คราวหน้าเนี่ยเขาจะทำแนบเนียนกว่านี้

แล้วถ้าปล่อยให้ธรรมกายมาก้าวไก่

ขอโทษนะครับ คุณทักษิณชินวัตรกลับมาแน่
คุณประยุทธ์ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้

น้ำพึ่งหยดเดียวจะลามปาม

เกินกว่าที่รัฐบาลเผด็จการจะรับได้
ที่อาจารย์กำลังอธิบายอยู่เนี่ยนะคะ
อาจารย์กำลังพูดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องศาสนา

แต่ว่าเป็นสงครามตัวแทนทางการเมืองเหรอคะ?

การเมืองนี่ทุกเรื่องนะครับ

การเมืองคือการแบ่งสรรปันอำนาจ
แบ่งสรรปันผลได้ทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง
คณะสงฆ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านเมืองนะครับ
ถ้าคณะสงฆ์เข้ามาวุ่นวายก้าวไกล

เพราะฉะนั้นการเมืองก็ต้องตัดสินการเมืองนะครับ
การพระก็ต้องจัดศีลให้พระเรียบร้อยได้
ถ้ากล้าหาญกล้าตัดสินใจกล้าทำ
มิฉะนั้นแล้วก็หมุนเวียนอยู่อีรอบโน้นอีรอบนี้

ถ้าอาจารย์สุรักษ์มองว่านี่เป็นการเมืองเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้อาจารย์สุรักษ์กำลังมองวิธีการแก้ปัญหานี้
อาจารย์เลือกข้างทางการเมืองหรือเปล่าคะ?
เลือกข้างหรือไม่เลือกข้างเนี่ยนะครับ

ว่าเรามีจิตใจที่เป็นอุเบกขาขนาดไหน ค่ะ
แต่คนอื่นเขาจะเห็นว่าเราเลือกข้างไม่เลือกข้างนะ

แต่ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิก
ผมพยายามถามตัวเองตลอดเวลาเลย
ว่าผมเลือกข้างหรือไม่เลือกข้าง
แต่ผมเห็นว่าถ้าทางออกเวลานี้เนี่ย
มันต้องระงับดับที่ต้นเหตุ
ปล่อยข้างนู้นข้างนี้มันไปกันใหญ่ครับ

อาจารย์จริงอาจารย์อธิบายอยู่หลายครั้ง

การแก้ปัญหานี้ก็น่าจะฉกฉวยโอกาสใช้อำนาจนั้นในการจัดการแก้ปัญหา
คำถามของดิฉันคือว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ใช้อำนาจนั้นนะคะ
แต่ว่าให้คันลองของกฎหมายที่มีอยู่คือพรบสงฆ์ยังไม่โดนฉีกนะคะ
สุดท้ายแล้วมันจะไม่สามารถจัดการแก้ไขได้ด้วยตัวมันเอง
ด้วยกฎหมายที่มันมีอยู่โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องยื่นอำนาจอีกรอบหนึ่ง

สภาพที่เป็นอยู่เนี่ย มันไปไม่รอดแล้วนะครับ
เพราะสถาบันสูงสุดของฝ่ายสงฆ์นั้น ทำงานไม่ได้แล้วครับ
ทำงานไม่ได้แล้ว ตัวท่านผู้รักษาการตำแหน่งสังฆราชเอง
ก็ออกมาชี้แจงชัดเจนเลยว่าท่านไม่มีความสามารถในการบริหาร นะครับ
สมภารวัดสะเกตเขาทำผิด ถูกไล่ออกจากมหาเถร
ถอดจากเจ้าวาด วัดพระธรรมกาย
เป็นลูกศิษย์ของตัวเข้าข้างกันชัดเจนเลย
พรหมวิหารธรรมนี่เป็นธรรมพื้นฐานสำหรับความเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีพรหมวิหารธรรมเลือกข้างลำเอียงอย่างนี้
จะเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไงครับนี่ประเด็นเดียวประเด็นประเด็นเดียวที่จะต้องพิจารณา
และถ้าสภาพของมหาเถรปล่อยไปเนี่ยไม่มีทางแก้ปัญหาได้ครับ
เพราะปัญหามันมันเกินแก้ในระบบระบบที่เป็นอยู่เวลานี้
และกฎหมาย สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เมื่อเขียนเดิมเขียนไว้ว่า
เมื่อสมเด็จพระสังฆราชสิ้น ให้แต่งตั้งสมเด็จพระราชคณะที่มีพรรษาสูงสุดเป็นผู้รักษาการ
หลังจากนั้น คณะมหาเถรสมาคมจะเลือกท่านผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้
เสนอขึ้นไปให้รัฐบาลกราบบังคมทูลพระกรุณา ทีหลังนี่มาแก้ไขนะครับ
สมเด็จสังฆราชสิ้น ผู้ที่ได้รับตำแหน่งก่อนใครทั้งหมดรักษาการ
และท่านผู้นี้จะต้องเป็นสังฆราช มัดตัวทุกอย่างเลยครับ
นี่ฆ่าตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วอย่างนี้คุณยังยังปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้
มันไม่ได้ครับ รัฐบาลมีหน้าที่อุดหนุนพระศาสนา รัฐบาลมีหน้าดูแลพระศาสนา
เมื่อกฎหมายนี้เผด็จการออกมา สองพันห้าร้อยห้า แล้วมาแก้จนเลอะขนาดนี้แล้ว
รัฐบาลคสชต้องแก้ครับก็เราแก้ทางทางโลกแล้วต้องแก้ทางธรรมด้วย
แก้ทางอาณาจักรแล้วต้องแก้ทางศาสนาจักรด้วย เพราะว่าบ้านเมืองนี้
อาณาจักรต้องพึ่งศาสนาจักร ถ้าศาสนาจักรคลอนแคลน
ไม่โปร่งใสไม่รอบคอบ เขาลือกันไปหมดเลยครับ
ไหนจะเรื่องผู้หญิงไหนจะเรื่องเงินไหนจะเรื่องอะไร
ร้อยต่อร้อยแปดพันประการ แล้วถ้าปล่อยไปอย่างนี้ครับ เสร็จเลย
ถ้าถามว่าคดีของสมเด็จช่วงชี้ไปที่ตัวสมเด็จช่วงแล้วหรือยัง
สัปดาห์ก่อนเราก็ถกกันเรื่องนี้เยอะเลยนะคะยังไม่ถึงตัวบุคคลนะคะอาจารย์
เมื่อยังไม่ถึงตัวบุคคลก็ยังไม่สามารถบอกได้ไหมคะ
ว่าสิ่งที่เราคอรหาเขาหรือรู้สึกว่าเขามีมณฑิน
มันผิดจริงจนไม่สามารถขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้นะคะ
ปัญหานี้นะครับ มาตรการของไทยเวลานี้
ถ้าปล่อยยืดเยื้อยืนนานมันไปกันใหญ่เลยครับ
ที่ผมบอกแล้วน้ำพึ่งหยดเดียวมันจะลามปามมากมายเลย
เดี๋ยวก็แก้ปัญหาเรื่องนี้มาแก้ปัญหา

ก็พระเด็จการมันมีอำนาจอันนี้อำนาจอันชอบทำอันนี้
ทำได้ทันทีเลยครับ และถ้ายุติซะ ค่ะ
ผมเชื่อเลยนะกรรมการมหาเถรสมาคมส่วนมากท่านจะอนุโมทนาด้วย
ดีไม่ดีสมเด็จช่วงท่านก็จะอนุโมทนาด้วยนะครับ
นี่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะบางอย่างเนี่ย
น้ำยอกมันต้องเอาน้ำบ่งครับ ต้องใช้ความ สุขุมคัมภีรภาพ
แต่ต้องใช้ความฉับไวมั่นคงแข็งแรง เฉียบขาดเด็ดขาด

อาจารย์คะการใช้วิธีการที่
พูดง่ายนะคะคือหักแล้วก็เร็วแบบนั้นเนี่ยนะคะ

เพราะมันมีประเด็นเรื่องของธรรมยุทธ์กับมหานิกายอยู่ด้วย
สมมุตินะคะอาจารย์สมมุติเป้าหมายเดียวกัน
แต่ใช้วิธีการที่เคยเกิดขึ้นในอดีตคือดึงระยะเวลาไป

แม้ว่าเราจะรู้ว่าเพื่ออะไรก็ตามนะ
ดึงระยะเวลาไปนะครับ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
คือตอนนี้ไข้มันเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ
คุณวางยาเย็นไม่ได้แล้ว เมื่อวิกฤตเกิดถึงขนาดนี้แล้ว
ต้องทำวิกฤตให้เป็นโอกาส คำว่า crisis คำนี้นะครับ
ภาษากรีกเขาบอกเป็นทางเลือกที่ช่วยให้คุณตัดสินใจโดยเร็ว
มิฉะนั้นแล้วคุณก็ปล่อยเข้าห้อง ไอ ซี ยู เอาเอาพระศาสนาไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
รอว่าเมื่อไหร่จะถึงไอ้ความตาย เพราะมันไม่มีทางฟื้นครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าไข้ขนาดนี้ต้องผ่าตัดอย่างเด็ดขาดทันทีทันใด
และคนที่ทำทำได้มีอย่างเดียวครับคุณประยุทธ์ และ คณะของเขา
ซึ่งแสดงความกล้าหาญทางศีลธรรม แสดงความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว
ไม่งั้นไปไม่รอดครับ ไปกันใหญ่เลย

ค่ะ ทีนี้ฉันลองถามแบบเอาใจคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่ามากน้อยต่างกันแค่ไหนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมณฑินข้อคอรหาความเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกาย
แม้กระทั่ง หลวงพ่อธรรมชโยนะคะ
แต่มีคนจำนวนไม่น้อยดิฉันไม่รู้ว่ามากหรือน้อยกว่ากัน
เขายังไหว้สมเด็จช่วงได้และพร้อมจะให้สมเด็จช่วงขึ้น

ในเมื่อเรายังไม่ได้ใช้กลไกที่มันอยู่ในกรอบเลยนะคะ
เรากำลังบอกว่าฉีกกรอบแล้วไม่เอาสมเด็จช่วง
เราจะตอบคนที่อยู่อีกฝั่งที่เขาสนับสนุนได้ยังไงคะ
เรื่องสนับสนุนพระนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ค่ะ
พวกเราฆราวาสเนี่ยเสียคนมานานแล้ว
ที่เราถวายรถยนต์พระเนี่ยพวกเราต้องรู้นะเราเสียคนครับ
เราถวายพระเวลาสมเด็จไปฉันที่บ้านเราถวายที่เป็นแสนนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาว่านั่นมันผิด เป็นนิสกีปาจิตตี
เราตะลนหลายต่อหลายคนชอบพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์
งานทั้งหมดนะครับแม้ในงานคณะสงฆ์เองนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
ผมว่าต้องนิมนต์พระสงฆ์ทรงไว้ซึ่งศีลาจารวัตรครับ
กลับมาหาสาระพระศาสนาคือพระสงฆ์ที่มีศีลาจารวัตรครับ
ไม่ใช่พระสงฆ์ที่ทรงสมณศักดิ์
พระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์เหล่านั้นท่านอาจจะไม่ได้เลวร้ายมากมายนัก
แต่ขอโทษนะครับ มีมลทินด้วยกันแทบทั้งนั้น
อย่างน้อยการรับเงินรับทองนั้นเป็นนิสกีปาจิตตีนะครับ
เป็นอาบัติใหญ่นะครับ ต้องโยนทิ้งเลยครับ เงินทองเหล่านั้นครับ
นั่นที่คุณเก็บบัญชีไว้ให้ลูกหลานไปออกดอกออกผล
ไปทำอะไรนั้นปรากฏทั่วไปหมดครับ
แทบทุกวัดที่เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
แล้วชาวบ้านบอกโอ้เราต้องรักษาท่านไว้นะ
เราต้องเคารพท่านนะ คุณเคารพเปลือกเคารพกระพี้
พระศาสนาอยู่ไม่ได้ครับ พระเจ้าอโศกเป็นอัครศาสนุปถัมภกองค์แรกเลยนะครับ
เพื่อให้พระสัทธรรมถูกต้อง ท่านจับเดียรถีศึกไม่ใช่น้อย ค่ะ
ศึกจับอลัชชีศึกไม่ใช่น้อย เวลานี้ในเมืองไทยนี่อลัชชีมีมากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจแล้วนะครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยถึงก็ออกเว็บไซต์เลยครับ บอกว่าฝรั่งมาซื้อเณรไปทำเวชมักได้กันได้เลย ค่ะ
หลายต่อหลายวัด ผมไม่อยากพูด มันก็ซ่องโจรนะครับ
กินเหล้าเมายาเสพเมถุนดูหนังโป๊กัน ไม่มีการตรวจตราไม่มีการแก้ไขอะไรเลยครับ
แล้วเราบอกสภานี้ต้องปล่อยไปนะชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ค่ะ
เราต้องเข้าใจสิครับอะไรคือสาระ สาระคือพระธรรมวินัย
อะไรคืออสาระ อสาระนั้น ถ้าเข้ามาเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ
ศัยศาสตร์เข้ามาเล็กน้อยไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันมากแล้วตอนนี้มันหมดเลยครับ
พุทธศาสตร์ถูกไสยศาสตร์ครอบ พุทธศาสตร์ถูกพุทธพาณิชย์ครอบ
พุทธศาสตร์ถูกสิ่งซึ่งเหลวไหลเละเทะมาครอบ
เราต้องกลับมาหาที่สาระครับที่พระเจ้าอโศกท่านทำสังคายนาเพราะเหตุนี้
พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกทำสังคายนา
เพราะเหตุนี้ครับ ท่านออกกฎหมายสงฆ์ศึกพระไม่ใช่น้อยเลยครับ ค่ะ
รัชกาลที่หนึ่งนะ เราลืมไปครับ มันบอกโอ้ไม่เป็นไร
ฉันนับถือก็นับถือไปสิครับ คนนับถือยันตระมีมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ นะหลวงเตี่ยเนี่ยค้าเฮโรอีนด้วย พวกลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถืออยู่ อาจารย์
ตาบอดนี่ครับถ้าถือแบบนี้แบบตาบอด
ไม่ได้นับถือพระธรรม นับถือเพราะว่าเขามีเงินเขามีอำนาจ ค่ะ ค่ะ
เขามีความสามารถไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
เห็นภาพค่ะอาจารย์ทีนี้เราเหลือช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
อาจารย์ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเลยที่อาจารย์สุรักษ์บอกมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
คืออาจารย์กำลังไม่ยอมรับโครงสร้างที่มาจากกฎหมายฉบับนี้
หรืออาจารย์ไม่ยอมรับแค่พฤติกรรมส่วนบุคคลของกรรมการมหาเถรสมาคมชุดนี้
หรืออาจารย์ไม่ยอมรับสมเด็จช่วง
หรือไม่ยอมรับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกายคะ

เพราะกฎหมายฉบับนี้ออกโดยเผด็จการ
แล้วจะทำให้พระเป็นเผด็จการเหมือนสฤษดิ์ธนรัตน์

เพราะท่านแก่เท่าร้อยแปดพันประการ

บ้านเมืองเราเนี่ยเข้ามาอยู่ระบบทุนนิยมบริโภคนิยม
พวกเราเองนับถือทุนนิยมบริโภคนิยมมากกว่านับถือพระศาสนานะครับ
เพราะฉะนั้นพระที่รวยเราถึงนับถือ
พระที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เราถึงนับถือ

พุทธเจ้าสอนให้เขาหาโทธรรมะ

ทำอย่างไรเราถึงจะลดความเห็นแก่ตัว
ทำไงเราถึงจะเกื้อกูลต่อคนอื่น

ทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตอยู่บนศาลสอดคล้องกับธรรมชาติ
มันทำไงถึงสังคมจะลดความอายุติธรรมลง
โดยการแก้ไขด้วยพระสัทธรรม

ถ้าไม่รักษาหัวใจพระศาสนาไว้
ศาสนาพุทธก็เป็นลัทธิอันหนึ่ง

พระต้องเป็นสมณะคือผู้เรียบง่าย ค่ะ

พราหมณ์คือผู้ที่ทำพิธีประกอบเวทมนต์คา

พระต้องกลับมาเป็นสมณะที่เรียบง่าย
อาจารย์ค่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายถามอาจารย์สุรักษ์ตรง

หากว่าสมเด็จช่วงได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชจริง

จะยิ่งใหญ่ขึ้นครับ

พระธรรมวินัยสำคัญมากนะครับ

มีข้อ
บกพร่องที่สำคัญนะครับ

คนที่รักที่รักมักที่ชังเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้

พรหมวิหารนั้นเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่

ชูชกกันแล้วสมัยนี้ คุณกราบไหว้
พระคเนธกันแล้วสมัยนี้ ต้องมากราบไหว้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ค่ะ
และพระสงฆ์นั้นต้องเป็นผู้ที่เป็นสุปฏิปันโนบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ไม่ใช่เลอะเทอะเหลวไหล ผมว่าเมืองไทยถึงเวลาแล้วนะครับ
ที่จะส่องกระจกดูให้ชัดๆชัดๆว่าพระศาสนานั้นจะอยู่ได้ค่ะ
ก็เพราะความบริสุทธิ์ความสงบและความสะอาด
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราชวนมาคุยกันเนี่ยนะคะ
เราไม่แน่ใจว่าตลอดทั้งสัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นหรอกนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไป
ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชหรือว่าแรงหนุนแรงต้านนั้น

นายกได้ยินอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ออกสื่ออยู่หลายรอบนะคะ

แต่ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในความสงบนิ่งมากค่ะ
คืบหน้าไปด้านไหนยังไม่ทราบเลยค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามข่าวนี้ยังเป็นข่าวเด่นในประเทศไทยอยู่นะคะ

หมดเวลาของช่วงถามตรงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้กลับไปที่คุณพีรวัตรค่ะ